กระผมจิรายุห่วงทรัพย์

งบประมาณในกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งมีวงเงินประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทครับ ปรากฏว่าตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย ส่วนงานต่างๆก็ทำงบประมาณเข้ามามีรูปแบบและลักษณะคล้ายกับปีหกสี่ อย่างที่ผมถืออยู่ในมือนี้ท่านประธานครับ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม
ปีหกสี่ ตั้งงบประมาณในการ จ้างที่ปรึกษาเข้ามาโทษครับปีหกสี่ตั้งงบประมาณในการอบรมสัมมนาเข้ามา ตั้งไว้ประมาณห้าล้านห้า ปีหกห้าตั้งอยู่ประมาณหกล้านเก้า เพิ่มเติมขึ้นมาครับ
พอไปดูในไส้ท่านประธานครับเป็นข้อสังเกตไว้ให้กับหน่วยราชการต่างๆก็คือว่า ท่านยังใช้วิธีการแบบเดิม จัดประชุมสัมมนาให้ความรู้
มีการเช่ารถบัส มีการเปิดโรงแรมใช้ห้องประชุมของโรงแรมในต่างจังหวัด เบิกเบี้ยเลี้ยงเบิกค่าเดินทาง เพื่อจัดการประชุมสัมมนา
โดยไม่มีอะไรแปลกแตกต่างไปจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน
พอไปดูหน่วยอื่นๆของกระทรวงอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นสำนักปลัด
เนี่ยเล่มที่ผมถืออยู่นี้ท่านประธานครับ ไม่ว่าจะเป็น กรมโรงงานอุตสาหกรรมในเล่มที่ผมถืออยู่นี้ครับท่านครับ
เปิดไปดูไส้ในนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีตั้งแต่เรื่องของการอบรมสัมมนา มีตั้งแต่เรื่องของการจ้างค่าใช้จ่ายที่ปรึกษา ทั้งไทยและต่างชาติ
ไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยครับที่รับจ็อบให้กับกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่ประชุมก็มีการซักค้านหลายครั้งท่านประธานครับว่าการจ้างที่ปรึกษาของสถาบันต่างๆนั้นเนี่ย ทำไมหน่วยงานของรัฐ ไม่สามารถทำเองได้
เอาล่ะท่านอาจจะบอกว่าไม่มีความเชี่ยวชาญ ให้สถาบันเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมไปดำเนินการไม่ว่ากันครับ แต่ตัวเลขสถานการณ์ปีหกห้าเล่มที่ผมถืออยู่นี้ ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงท่านประธานครับ
ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าการอบรมสัมมนาในภาวะปกติเนี่ยผมไม่ได้ติดใจนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเปล่าประโยชน์แต่จริงๆแล้วมันเป็นกุศโลบายสำคัญ ที่จะทำให้คนเดินทาง เมื่อเดินทางก็ต้องจ่ายค่าโรงแรมจ่ายเบี้ยเลี้ยงต้องไปทานอาหารการกินเงินก็หมุนเข้าไปในระบบผมไม่ได้ติดใจอะไรครับ นี่เป็นกุศโลบายของรัฐบาลทั่วโลกเขา
บางส่วนราชการนะครับขออภัยครับเป็นถึงระดับอธิบดี ไม่ได้อ่านนะฮะลูกน้องทำให้
โอเคเซ็นผัวพอเข้ามาก็ถูกแขวน กลับไปทำใหม่ ไม่มีการ
เหตุผลที่ผมจำเป็นต้องปรับลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าการรีดไขมันนี้เนี่ย
มันจึงเป็นที่มาที่รีดมาได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท
ส่วนจะรีดแล้วเอาไปทำอะไรก็สุดแท้แล้วแต่คณะกรรมธิการครับ
ดูอีกหน่วยงานหนึ่งท่านประธานครับกระทรวงอุตสาหกรรมสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมครับ
ผมถืออยู่นี้เนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วไม่ใช่แต่เฉพาะอุตสาหกรรม
มีเกือบทุกกระทรวง ผมฝากข้อสังเกตสำคัญไว้ดังนี้ครับ
ท่านประธานครับมีหน่วยงานบางหน่วยงานผมชมต่อหน้าเลยนะครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับวันที่เขาเข้ามาแก้ไขเล่ม
ซึ่งมันสามารถแก้ในชั้นอนุได้เนี่ยนะฮะ
เขาขอแก้ไขอะไรครับ เขาขอแก้ไขรายจ่ายบางอย่าง
โดยออกค่าใช้จ่ายให้กับผู้อบรมสัมมนาท่านประธานครับ
ท่านประธานจัดประชุมสัมมนาหนึ่งร้อยคนผ่านระบบ เว็บเอ็กซ์
ไม่ใช่ผลักภาระไปให้กับผู้อบรมสัมมนาแล้วราชการไปเบิก
เขาแจกเป็นเบี้ยเลี้ยงโอนให้แม้คุณจะอบรมสัมมนาอยู่ที่บ้าน
แต่คุณก็ได้รับการอำนวยความสะดวกจากส่วนงานราชการนั้น
สามสิบกว่าหน่วยงานท่านประธานครับมีไม่ถึงสองหน่วยงานที่ทำเช่นนี้
ผมก็ชื่นชมมากบอกเฮ้ยท่านเจ๋งมาก ท่านสุดยอดอะ
ข้าราชการที่อยู่ต่างจังหวัดปกติจะต้องมาที่โรงแรมในกรุงเทพครับ
อบรมสัมมนาแต่ท่านสั่งการให้เขาอบรมผ่านระบบซูมอะไรต่างหมด
ร้อยกว่าคน เจ้าหน้าที่ก็บ่นกับผมครับบอกว่าโอ้โหอยู่บ้านท่านสสจิรายุ
ก็ต้องกินข้าวที่บ้านเปิดแอร์หน่วยงานก็ไม่ได้ให้ค่าแอร์เพิ่ม
แต่งตัวก็เอาละอาจจะแต่งตัวง่ายๆหน่อย นี่คือสิ่งที่ผมต้องฝากเป็นข้อสังเกตให้กับหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานนะครับว่า
ปีงบประมาณตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปถ้าท่านจัดประชุมสัมมนาเป็นการกระจายรายได้อย่ากระจุกไว้แค่อธิบดีรองปลัดหรือปลัดหรือรัฐมนตรีเท่านั้น
กระจายแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดฟรีและเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เปิดเข้ามาปุ๊บชัด ขึ้นจอได้อยากเสนอความเห็นผ่านมุมจอโน่นนี่นั่นได้
อย่างนี้หน่วยงานราชการไทยต้องทำในภาวะเช่นนี้
กรรมาธิการไม่ได้ปรับลดทุกอย่างนะท่านประธานครับเพราะเราก็มีความคาดหวังว่าหนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้กระชายดำกระเทียมเจียวหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
จะสามารถแก้ไขปัญหาโควิดได้ หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปจนถึงกันยายนเราจะได้ใช้งบประมาณที่เราตั้งไว้
แต่ท่านประธานก็เชื่ออีกไหมครับว่า มีการซ่อนงบเป็นระยะระยะทุกกระทรวง
แม้กระทั่งผู้ที่มีหน้าที่ในการตรวจเงินงบประมาณแผ่นดินก็ยังทำ
ตั้งงบประมาณค่าไฟไว้หนึ่งร้อยล้าน จ่ายจริงสองร้อยถามว่าเอามาจากไหน
เอามาจากงบดำเนินการอื่นที่เหลือจ่าย
ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟมันเห็นอยู่ชัดๆครับว่าเราจะต้องจ่ายอะไร
ผมก็ได้ทักท้วงไปหลากหลายนะครับจึงเป็นที่มาที่ผมจะไม่อภิปรายทุกกระทรวงหรอกครับ
แต่ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ท่านประธานได้ฟังว่า
ถ้าหน่วยงานราชการใดปรับตัวอย่างที่ผมได้พูดชื่นชมท่านเนี่ย
จะเป็นมหากรุณาให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะส่วนราชการต่างยิ่ง
ผมจึงขอปรับลดไปทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ขอขอบพระคุณท่านประธานครับ